สวัสดีครับ ข่าวเที่ยงไทยรัฐมาแล้วนะครับ สวัสดีค่ะ
ประจำวันอาคารที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะ
วันนี้ข่าวสารอัดแน่นเลย ใช่ค่ะเรามาเริ่มกันเลยดีไหมคะ
ไฟไหม้ที่เพิ่งเกิดขึ้นเนี่ย เหตุการณ์ไฟไหม้ที่เกิดขึ้น
ทำให้เกิดความสูญเสียนะครับไฟไหม้สักประมาณตีสี่กว่า
ที่จังหวัดอุทัยธานีคุณผู้ชมฮะมีคนที่ถูกไฟคลอกเสียชีวิตสามรายเลยนะฮะ

นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนำรถเข้าควบคุมเพลิงฮะ
ที่กำลังโหมลุกไหม้ห้องแถวซึ่งเปิดเป็นร้านทำเบาะรถยนต์
สร้างด้วยปูนหลังคาไม้แบบนี้นะครับคือภายในมันมีอุปกรณ์เกี่ยวกับการทำเบาะรถยนต์คุณ
โดยเฉพาะฟองน้ำจำนวนมากเลย
มันก็เป็นอุปกรณ์ที่เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีนะครับ
ร้านแห่งนี้อยู่ที่ถนนสายทัพทันสว่างอารมณ์พื้นที่หมู่สอง
ตำบลทัพทันจังหวัดอุทัยธานีนะครับ
แล้วก็ไฟลามไหม้รถกระบะอีกสองคัน

อุปกรณ์ทำเบาะและข้าวของต่างๆถูกไฟไหม้เสียหายทั้งหมดนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสักตีสี่สี่สิบนาที

ทีนี้คุณผู้ชมฮะนางสุชินเหมือนทองแม่ของเจ้าของร้าน

บอกว่ายังไม่เห็นลูกชายลูกสะพ้ายแล้วก็หลานสาวออกมาจากห้อง

คาดว่าตอนเกิดเหตุน่าจะนอนหลับอยู่นะครับ
เจ้าหน้าที่จึงระดมฉีดน้ำแล้วก็ต้องทุบกำแพงอิด

คุณพบภาพสลดใจจริง

พบร่างของนายพิเชษเหมือนทองเจ้าของร้าน

นางขมซึ่งเป็นภรรยาแล้วก็ลูกสาววัยแค่ห้าขวบคุณ

ถูกเผาไหม้เป็นตอตะโกแบบนี้

เสียชีวิตอยู่ภายในห้องนี้สามศพนะฮะ

ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังบอกว่าเห็นไฟไหม้สายไฟ
มาจากยอดเสาปูนแถวบริเวณหม้อแปลงไฟคุณ

จากนั้นไฟมันก็ลามไปตามสายไฟนะคุณ
แล้วสายไฟก็ตกลงมาฮะ
เพลิงนั่งเล่นหลังคามุงแฝก
ตรงนั้นก็เป็นจุดต้นเพลิงได้เป็นอย่างดีอีก

จนเกิดไฟไหม้หลังคาแล้วก็ลามเข้าไปในบ้านวอดทั้งหลังเลยนะครับ
เบื้องต้นตำรวจรอให้เจ้าหน้าที่วิทยาการ

เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุเพื่อหาสาเหตุไฟไหม้นะครับ
ก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคุณนะ
ถ้ามันมาจากพวกเสาไฟฟ้าอุปกรณ์ไฟฟ้าหน้าบ้าน

ใช่ค่ะพอเห็นแบบนี้แล้วก็ต้อง
ไม่รู้ต้องเพิ่มความระมัดระวังยังไงคุณผู้ชม